เขาไปพบน้องอายุสักประมาณสิบเอ็ดปีเป็นผู้หญิง
ซึ่งน้องมีลักษณะอาการป่วยเป็นเด็กออทิสติกด้วย
ไปพบคือสภาพน้องหมดสติ
ก็เลยรีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณช่วงค่ำของวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
พอไปตรวจแล้วเนี่ยนะคะสภาพคือน้องขอโทษนะคะอวัยวะเพศฉีกขาด
คือคาดว่าน้องเนี่ยอาจจะถูกกระทำชำราวมาซึ่งตอนนี้เนี่ยคาดกันว่าน่าจะเป็นพ่อเลี้ยง
ซึ่งยายของน้องยืนยันเลยนะบอกว่าพ่อเลี้ยงของน้อง
ไปรับน้องมาจากที่บ้านที่จังหวัดอ่างทองเพราะไปอ้างว่าคุณแม่ของน้อง
ก็คือลูกสาวของคุณยายป่วยตอนนี้ป่วยหนักเลยก็เลยรับน้องมา
เพื่อที่จะมาเยี่ยมคุณแม่แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
วันนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจโท สมหมายเต็มเปี่ยมเป็นหัวหน้าชุดสอบสวน
อาการดีขึ้นมากค่ะสามารถตอบข้อสักถามต่างได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอให้สภาพเรื่องของจิตใจดีขึ้นกว่านี้
ตอนนี้กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขอสารอนุมัติหมายจับคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุค่ะ
คือเบื้องต้นถ้ายังผลตรวจยังไม่ชัดเจน
ก็ต้องพรากผู้เยาว์อายุไม่เกินสิบห้าปี

ค่ะ อันนี้คือต้องรอผลจากแพทย์แล้วก็มีการเพิ่มข้อหาอีกที

หรือดูอีกทีว่าแพทย์จะให้ความเห็นได้แค่ไหนเพียงใด

เพราะมีน้องก็มีร่องรอยมีโลหิตไหลอะไร
ก็น่าเชื่อว่าน่าจะถูกกระทำทางเกี่ยวกับทางละเมิดทางเพศอะไรประมาณนี้
เท่าที่สอบประคำใหญ่ไปก็
ยายก็พอให้ความร่วมมือพอสมควรว่า
มีผู้ใดไปรับน้องมา

นี่นะคะนอกจากนี้ผู้กำกับสพกระทุ่มแบนบอกด้วยว่า
ตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุแล้วล่ะ
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอะไรต่าง

นอกจากนี้ค่ะทีมข่าวก็ได้มีโอกาสคุยกับคุณยาย
ของน้องวัยสิบเอ็ดปีซึ่งป่วยเป็นเด็กออทิสติก
คุณยายบอกว่ายืนยันเลยบอกว่าวันจันทร์ที่ผ่านมา
อ้างบอกว่าจะพาน้องมาหาคุณแม่ของน้องที่โรงพยาบาล
ซึ่งบอกว่าคุณแม่ของน้องตอนนี้ป่วยหนัก
สุดท้ายยายก็เลยตัดสินใจยอมให้น้องเดินทางมากับพ่อเลี้ยงค่ะ
ที่ไหน โรงพยาบาลโพธิ์อ่างทอง เอาแล้วไปรับพ่อเขา

จนกระทั่งมารู้อีกทีตอนที่มีคนโทรไปแจ้ง
บอกว่าเกิดเหตุไม่ดีขึ้นกับหลานสาว
ที่สำคัญคุณยายบอกว่าน้องคือไม่ใช่เด็กปกติ
เพราะว่ามีความบกพร่องทางด้านร่างกาย
แล้วก็มีอาการออทิสติกตั้งแต่เกิด
ได้รับเบี้ยผู้พิการตลอดจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็ไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยกับนายสมหมายหวาดดวงด้วงดี
เป็นคนขับรถแท็กซี่พาน้องไปส่งที่โรงพยาบาล
คุณสมหมายบอกว่าคือตัวเองเนี่ยไปเจอน้องตอนนั้นเนี่ย

มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งไปจอด
แล้วก็บอกว่าช่วยพาน้องไปส่งที่โรงพยาบาลหน่อย
น้องหมดสติคือก่อนหน้านี้มอเตอร์ไซค์ไปพบน้องก่อน
แล้วก็เอามาส่งต่อให้กับคุณสมหมาย
คุณสมหมายก็เลยส่งต่อที่โรงพยาบาล
ส่วนเจ้าคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์

ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อมอเตอร์ไซคันนั้นได้
ซึ่งคาดว่าตามรายงานข่าว
มอเตอร์ไซคันนี้ก็น่าจะเป็นพ่อเลี้ยงของเด็กนี่แหละค่ะ
นี่แหละค่ะคนขับรถแท็กซี่บอกว่า

ทั้งมีความตกใจด้วยอยากจะช่วยเหลือเด็ก
จำรถจักรยานยนต์ก็ไม่ได้ยี่ห้อก็จำไม่ได้

เป็นห่วงเด็กอย่างเดียวเพราะว่าจะรีบไปส่งโรงพยาบาล

ค่ะเอาล่ะแต่ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดได้
ส่วนนายแพทย์พรชัยพงศ์ประพากร
รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระทุ่มแบนบอกว่า
เมื่อคืนตอนที่รับตัวน้องมาเนี่ย
น้องมีอาการช็อกเพราะว่าน้องเสียเลือดมาก
แล้วก็มีบาดแผลตรงบริเวณช่องคลอดเพียงที่เดียว
สภาพจิตใจน้องตอนนี้ต้องใช้คำว่าหนักนะคะ
จิตแพทย์ก็ต้องเข้าไปดูแลน้องอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ